ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยครับที่เดินทางจากจอร์เจียไปถึงเอสโตเนีย
เพื่อลงฝึกซ้อมเตรียมทำการแข่งขันนัดที่สองนะครับที่จะเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
เป็นเกมอุ่นเครื่องตามไปทินฟีฟ่านักเตะก็ต้องการจะเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ
เพื่อกู้ศรัทธาแฟนบอลแล้วก็เรียกความมั่นใจกลับมาด้วยจากเกมแรกเนี่ย
แพ้ค่อนข้างขาดนะครับทีมไทยก็ได้พักผ่อนเต็มที่หลังจากเดินทางจากจอร์เจียนะครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสฝึกซ้อมเล่นแท็กติกที่จะเล่นกับทางเอสโตเนีย
ภายใต้อุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียส ก็อากาศถือว่าเย็นกว่าที่จอร์เจียเล็กน้อยนะครับ
สองชั่วโมงครึ่งครับโดยบดินผาลาก็บอกว่าจากการแพ้ในเกมจอร์เจียมีการพูดคุยกันในทีม
พยายามลืมความผิดหวังจากนัดที่แล้วแล้วก็จะมาสู้กันใหม่
อยากจะทำเกมนี้ให้ดีกว่าเดิมและตั้งเป้าต้องชนะให้ได้
ส่วนธีรศักดิ์เผยพิมายครับตั้งใจซ้อมเต็มที่ก่อนจะเล่นนัดนี้
เอสโตเนียเป็นทีมที่ดีก็เป็นทีมจากในทวีปยุโรป
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะง่ายๆทุกคนก็พยายามทำร่างกายให้พร้อมที่สุดครับ
สุดด้วยด้วยผลงานนัดที่แล้วเป็นเกมที่แย่ อยากทำเกมนี้ให้มันให้มันดีกว่านัดที่แล้ว อยากได้ชัยชนะครับ ก็คุยกันนะครับก็กลับมาสู้กันใหม่ เริ่มมีสมาธิกับเกมต่อไปพยายามลืมลืมเกมที่แล้วไปอย่างเงี้ยครับ จะทำให้เต็มที่แล้วก็ซ้อมเต็มที่เพื่อแมตช์หน้าครับ ก็เขาก็เป็นทีมที่ดีครับ เขาก็อยู่ในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแผนรับมือ
เราก็จะทำให้เต็มที่ครับ ส่วนความเคลื่อนไหวฝั่งเอสโตเนียนะครับก็อยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ดีแหละครับ
เก้านัดในปีนี้เนี่ยชนะเพียงแค่นัดเดียวนะครับ
โดยไม่ชนะใครมาตลอดเจ็ดเกมหลังสุดด้วย
แล้วก็แพ้โดยที่ยิงประตูคู่แข่งไม่ได้มาสี่นัดติดต่อกัน
ไทยก็มีลุ้นนะครับที่จะคว้าผลการแข่งขันที่ดีกลับออกมาได้
เพื่อกู้ศรัทธาแฟนบอลล่ะครับ
ก็มาดูผลงานของทางเอสโตเนียหน่อยนะครับ
ตามที่เห็นนะครับบนหน้าจอเลยครับที่เราเน้นย้ำกันว่าเจ็ดเกมหลังสุดนะครับ
ก็ผลงานไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครนะครับ
แต่ถ้าดูจากคุณภาพของเกมเนี่ย
ก็เจอออสเตรียเซอร์ไบจานเบลเยี่ยมสวีเดน
ซึ่งเบลเยียมสวีเดนถือว่าเป็นทีมชั้นนำของกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับ
เจอกับทีมในยุโรปนี้ก็ไม่ใช่งานง่ายหรอกครับ
มาตรฐานไม่ว่าจะเล่นกับใครก็ตามนะครับ นัดต่อไปก็ส่งใจเชียร์ ทีมชาติไทยนะครับ
มาเชียร์ไทยให้กึกกล้องกันอีกครั้งหนึ่งรวมพลังส่งแรงใจเชียร์ทัพช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่
ก็ ชัดเจนเลยว่าเราจะต้องได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่าเกมแรกนะครับ
ซึ่งนักเตะก็มีเป้าหมายแบบนั้นเหมือนกันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เจอเอสโตเนียครับ
เริ่มถ่ายทอดสดในเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีเกมจะเริ่มแข่งขันในเวลาห้าทุ่มก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง
ดูกันได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางทรหดนะครับ ก็แน่นอนครับมีเรื่องที่ต้องขบคิดกันเยอะนะครับว่าการเดินทางของนักกีฬาเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้การเดินทางมันกระชับกว่านี้ได้ไหมนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลมีการชี้แจงว่าไม่มีเที่ยวบินตรงจากเอสโตเนียไปกุนโดฮา
ถ้าเกิดจะนั่งเครื่องบินต้องย้อนไปที่รัฐเวียใช้เวลานานกว่านะครับแล้วก็มีประเด็นอีกหลายเรื่องนะครับ
ไม่มีสายการบินแบบเดียวกันหรือว่าพันธมิตรฉะนั้นเนี่ย
ทุกครั้งที่เปลี่ยนเครื่องต้องเช็คสัมภาระใหม่ก็จึงประเมินว่าการนั่งเรือจากเอสโตเนียไปฟินแลนด์
เพื่อขึ้นเครื่องที่ ฟินแลนด์ต่อไปยังโดฮาเนี่ย
เป็นวิธีการที่ใช้เวลาน้อยที่สุดโอ้แต่เรื่องนี้ก็มีแฟนฟุตบอลนะครับ
ที่เดินทางไปชมไปเชียร์ก็ตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงเดินทางในอีกแบบหนึ่งได้นะครับ
ที่เวลาไม่ได้ใช้เยอะนะครับก็มีหลายมุมมองนะครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ย การเกิดเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดการแก้ไขที่นักกีฬาเนี่ย
ต้องเตรียมร่างกายไปแข่งขันทำยังไงก็ได้ครับ
ต้องให้นักกีฬาใช้เวลาในการเดินทางให้น้อยที่สุด